ซึ่งก็แข่งขันถึงวันที่สามกันยายนนี้
ก็มีนักแม่นปืนไทยเข้าร่วมสิบเก้าคนด้วยกัน

ช่วงปลายเดือนนี้จะมีการแข่งขันยิงปืนสั้นรณยุทธ์ระดับโลกเกิดขึ้นที่ชาโตลูประเทศฝรั่งเศสนะครับ
เฟ้นมาเฉพาะมือพระกาฬเข้าร่วมดวลความแม่นในรายการ ไอ พี เอส ซี Handgun World Shoot สองพันสิบเจ็ด
และก็หนึ่งในนั้นก็คือนักแม่นปืนเยาวชนไทยวัย สิบเจ็ด ปี แดงดีหงลัดดา
ก่อนที่จะถามถึงเป้าหมายเนี่ยอยากจะให้น้องอธิบายก่อนนะครับว่า
รณยุทธ์ที่ต่างกับปืนธรรมดายังไงอะ
กลยุทธ์จะเป็นการ วิ่ง แล้วยิงครับ

เหมือนจำลองสถานการณ์ว่ากำลังสู้กับผู้ร้ายอยู่

แล้วจะมีข้อข้อจำกัดเรื่องเวลาเพิ่มมาด้วยครับ
มีโอกาสจะหยิบเหรียญกลับมาที่เมืองไทย

ที่เราซ้อมเนี่ยเหมือนวันนี้เราซ้อมอะไรบ้าง
ก็จะมีเดี๋ยวจัดสนามทางนี้ครับ

ก็ซ้อมยิงอาจจะจัดตาม
ให้ใกล้เคียงกับที่สนามจัดแข่ง

แทบจะหยุดพัฒนาแต่ว่าโชคดีที่
มันคืออะไรเดี๋ยวให้คุณพ่ออธิบายครับ
พอเล่นกีฬายิงปืนไประดับหนึ่งแล้วเนี่ย
มันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่า เริ่มตัน
เริ่มพัฒนาขึ้นไปไม่ได้
เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้ฝึกกลไกการเคลื่อนไหว ครับ

ก็คือตอนหลังก็เลยเราก็เลยมาเสริมตรงนี้เข้าไป
แต่ว่าเพิ่งมาเพิ่งมาศึกษาเพิ่งมาค้นเจอ
ศูนย์พัฒนากลไก การเคลื่อนไหวเนี่ย
ได้ ไม่กี่เดือนมานี้เอง

ก็ฝึกให้สมองเนี่ยบังคับกล้ามเนื้อการเคลื่อนไหวของร่างกาย
แต่ว่าหลังจากฝึกมาสามเดือนเราก็สังเกตจากการ
เขาฝึกซ้อมยิงมาฝึกซ้อมยิงปืนเนี่ย
หนึ่งเขาสบายใจขึ้น
สองเขารู้สึกมั่นใจขึ้น แข็งแรงขึ้น
ซึ่งซึ่งตรงนี้เราก็คิดว่าเออมันบวก

ปีนี้มาลุ้นให้น้องแดงดีคว้าเหรียญประวัติศาสตร์
ในรุ่นจูเนียร์เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ